คุณผู้ชมคะจะสิบเอ็ดโมงแล้วอ่านข่าวนี้ก็น่ากลัวค่ะ
เพื่อนข้างห้องแท้เป็นผู้ชายวัยสามสิบเจ็ดปี
บุกเข้าไปในห้องข้างห้องนั้นเนี่ยนะ
มีเด็กผู้หญิงอายุ สิบหก ปีกับ สิบ ปีอยู่ในห้อง
แล้วเขาจะไปข่มขืนจะไปอนาจารย์
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพแต่ภาพที่จะให้ดูต่อไปเนี้ย
เป็นจังหวะที่พอมีคนเห็นแล้วนะ
เขาวิ่งกลับมาที่ห้องของตัวเองผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
แล้วคุ้มคลั่งเลยค่ะเดี๋ยวดูค่ะ เข้าได้ไง เข้าไปได้ไง ไม่ใช่เข้าห้องเขาได้ไงไอ้ทอดปลาไม่เกี่ยว ที่ของหนูฮะที่ของหนูที่ของมือได้ไงล่ะห้องเขาเข้าไปทำอะไร
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น

เมื่อกี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นตอนที่ตำรวจสพบางปะกงเนี่ย
คุมตัวคนที่เกาะเหตุคือนายกิจจาคล้ายวิมุติอายุสามสิบเจ็ดปี
นายกิจจาเนี่ยเข้าไปที่ห้องข้างแล้วในห้องนั้นเนี่ย
มีเด็กสาวอายุสิบหกปีกับเด็กสาวอายุสิบปี
นายกิจจาจะเข้าไปข่มขืนจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ห้องเช่าหลังวัดท่าสะอ้าน
ที่บางปะกงค่ะแล้วพอก่อเหตุเสร็จคนเห็นไงก็เลยหลบมาอยู่ในห้องของตัวเอง
โดยในห้องนั้นห้องของนายกิจจามีคุณแม่อายุห้าสิบเจ็ดปี
แม่ของนายกิจจาเนี่ยอยู่ด้วยแล้วเขาก็ถือมีดยาวเหมือนกับไม่ให้ใครเข้าไปในห้อง
จนตำรวจไปตรวจสอบเห็นว่าบางเกล็ดหน้าต่างของห้องถูกตีจนแตก
ในห้องปิดไฟมืดเลยตำรวจก็เลยพยายามตะโกนเจรจาก่อน
แล้วแม่เนี่ยก็ตะโกนออกมาจากห้องนะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ้าวใครอยู่ในห้องเปิดไฟก่อน
แม่ก็เลยเปิดไฟแล้วแม่ก็สั่งให้ลูกชายโยนมีดทิ้ง
ทีนี้ตำรวจก็เลยเข้าไปจับกลุ่มตัวนายกิจจาได้
แล้วเขาก็พูดแบบงงเมื่อกี้ค่ะตอนที่ตำรวจคุมตัวออกมาข้างนอก
ไปหาปลามาไปหาปลามาเอาจริงดิฉันก็งงว่าคืออะไร
แต่เดี๋ยวก่อนเราจะเล่าเราไปฟังเด็กสาวอายุสิบหกก่อน
เพราะว่าน้องสิบหกให้การบอกว่าตอนนั้นหนูนอนอยู่ในห้อง
กับน้องของหนูอายุสิบขวบแล้วยายเนี่ยออกจากห้องไป
ซึ่งยายไปห้องคุณตาอยู่ห้องติดกันเลย
จะไปขายไก่ย่างตอนเช้า
แล้วทุกทีเวลายายออกจากห้องยายจะล็อกประตูให้ค่ะ

รู้สึกว่ามีคนเข้ามานอนข้างแล้วก็กอดรัดอย่างแรง

แล้วก็เรียกน้องสาวเพื่อให้วิ่งไปเปิดประตู
ทีนี้พอเปิดไฟได้เท่านั้นแหละคุณผู้ชม
เห็นว่าคนที่มานอนอยู่ข้างคือนายกิจจา
แล้วนายกิจจาก็พยายามดันประตูไม่ให้เด็กเปิด
ทำร้ายร่างกายน้องวัยสิบหกกับสิบปี
ทีนี้ตาแล้วก็คนในห้องเช่า
เขาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายไงก็เลยพังประตูมามาช่วย
นายกิจจาตกใจค่ะวิ่งสวนออกจากห้องของน้อง
แล้วก็ทำสร้อยคอกับพระเครื่องตกเอาไว้ด้วย
ทีนี้นายกิจจาก็เลยเข้าไปหลบอยู่ในห้องของนายกิจจา
แล้วก็คุ้มคลั่งเอามีดยาวเดินตะโกนไปมาอยู่ในห้อง

นี่แม่นายกิจจาอยู่ด้วยนะเลยช่วยเกลี้ยกล่อม
นี่คือพระของนายกิจจาที่ทำตกไว้ค่ะ
ท้ายที่สุดค่ะตำรวจก็เห็นหลักฐาน
แล้วก็มีพยานให้ข้อมูลก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวนายกิจจาได้
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ค่ะดูส